บ่ายแบบนี้หลายคนง่วงเหงาหาวนอน
เมื่อตอนเที่ยงกินข้าวเหนียวส้มตำมาด้วยโอ้ย
โดนหนักเลยข้าวเหนียวมันกำลังย่อยง่วงง่วง

มากัดให้สะบัดกับเรารับรองว่าตื่นแน่นอนค่ะ
ส่งข้อความไลน์มาพูดคุยกันได้ด้วยนะครับ
เอาล่ะวันนี้เรื่องราวข่าวสารของเรามันมีเยอะนะฮะ

ไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ด
หนุ่มสาวสายมูที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ
แห่แหนพากันไปศักยันต์
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต้องติดตาม
สาวคนหนึ่งเกิดอาการแปลก
กรีดร้องจนต้องวอนคอให้หมอปลามาช่วยเหลือ
เชื่อตัวเองโดนคุณสัย
ผู้ชายคนนี้อยู่ดีก็คลั่งครับ
แล้วก็ปล่อยงูงูเห่าออกมา
กรีดแขนตัวเองกลางถนนอีกต่างหาก
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัด
นี่นะคุณชิสานะคุณผู้ชมส่งข้อความไลน์มา
ผมแอบไปอ่านดูมีข้อความหนึ่งบอกว่า
คุณชนะคุณชิสาอยากได้ข่าวที่มันให้กำลังใจหน่อยได้ไหม
เรื่องของกำลังจิตกำลังใจทำแล้วสิ่งดี
เข้าตัวอะไรแบบเนี้ย ต้องเป็นเรื่องของการทำพิธีเสริมมงคลแล้วล่ะ
งั้นจัดไปครับคุณผู้ชมที่จังหวัดเชียงใหม่เขาบอกว่าหนุ่มสาวสายมูมูเตลูเรื่องความเชื่อเนาะ
เขาพากันไปร่วมพิธีลงนะหน้าทอสำหรับผู้หญิงผู้ชายบอกศักยันต์คงกระพัน
บางคนอาบว่านยาร้อยแปดครับ
อ้าวไปดูกันครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะอย่างที่บอกมีทั้งผู้หญิงผู้ชายนะ
ที่เขามีความเชื่อด้านนี้ครับเป็นพิธีกรรมความเชื่อนะครับเนี่ย
แล้วเรื่องพวกนี้เขาบอกว่าต้องไปที่นี่เลยที่เรือนเทวะพระมุณีเทวสถานอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ครับ

ลงนะหน้าทองเศรษฐีทั้งเก้า

แล้วก็สักลายมือเศรษฐีแก้ดวงชะตา
เดี๋ยวนี้เขานิยมนะคุณชนะไปสักลายมือกันอะ
จริงดิเอาเอาแล้วยังมี
ฝังเข็มทองป้องกันตัวหรือเข็มทองขนองฤทธิ์
ชื่อดีทั้งนั้นเลยแล้วมีฝังตะกุดทองคำสาริกาเรือนทองด้วยนะคุณชิสานะ
ละอย่างนี่สายมูต้องตาโตเลยนะ
แต่คุณผู้ชมไฮไลท์ก็คือพิธีอาบว่านยาร้อยแปดค่ะ
เนี่ยคุณชนะพิธีนี้เขาบอกหนึ่งปีมีครั้งเดียวนะ
โอ้โหนี่ดูคนนี้ดิโอ้โหมีพกดาบมาด้วย
เต็มตัวเลยไม่รู้เครื่องรางอะไรเต็มไปหมดเลยนะ
จะบอกว่าในปีนี้นะมีบรรดาลูกศิษย์ทั้งผู้หญิงผู้ชาย
มาร่วมพิธีกว่าสี่สิบคนโดยสาววัยรุ่นหลายคนนะบอกค่ะว่า
เดี๋ยวนี้เนี่ยนะหนูสนใจการศักยันต์เลยมาศักดิ์ดู
แล้วครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกด้วยอยากจะร่วมพิธีดูเหมือนกัน
เพราะเชื่อว่าสิ่งนี้จะช่วยเสริมสร้างกำลังใจในการดำเนินชีวิตนะคะ
มันก็มีมากมายหลากหลายนะเรื่องการศักยันต์การทำพิธีต่าง
แต่พิธีอาบว่านยาร้อยแปดอันนี้ผมก็เพิ่งเคยได้ยิน
นี่ครับเราให้ดูพิธีกรรมนี้เลยนะครับ
ผู้ชายที่เขามาร่วมพิธีอย่างแรกเลยนุ่งเฉพาะผ้าขาวม้านะ

เรียงกันแบบนี้เพื่อให้อาจารย์เก้าคนเป็นผู้ปลุกเสกทาน้ำมันลงบนตัวก่อน
จากนั้นก็ให้เดินผ่านเศษแก้วก่อนที่จะได้รับการอาบว่านยาร้อยแปดแบบนี้ครับ

คนที่เขาร่วมพิธีทุกคนนะแม้ว่าจะเดินผ่านพื้นที่ที่เป็นเศษแก้วแล้ว
แต่ไม่มีรอยขีดขวนหรือบาดแผลบนฝ่าเท้าเลย
นั่นคือความเชื่อในการทำพิธีนะน้องหนูใครดูอยู่อย่าไปทำเองนะ
จริงค่ะนี่เป็นพิธีของเขาเขาก็เชื่อนะคะว่ามันเป็นความศักดิ์สิทธิ์
แล้วคนที่เขามาครั้งแรกเนี่ยพูดเลยโอ้โหตื่นเต้น
แต่แปลกตรงที่ว่าพอเหยียบเศษแก้วไปแล้วเนี่ยไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะ
อย่างที่บอกอย่าไปทำเองเกิดไปทำเองแล้วเหยียบเศษแก้ว
แล้วนิ้วมันหายไปนิ้วไม่ครบไม่รู้ด้วยนะ
เอ้าพิธีการอาบว่านยาหรือแช่ว่านยาเนี่ย
บอกว่าเดิมใช้สำหรับรักษาโรคภัยไข้เจ็บต่าง

ผู้คนที่แช่ว่านยาสมุนไพร

แล้วเขาบอกว่าเป็นเพราะว่านยานี่แหละ
ชาวบ้านเขาก็เลยพากันไปแชร์ว่านยา
เพื่อหวังที่จะให้อยู่ยงคงกระพันนะ
เออพูดถึงวิชาความเชื่อของโบร่ำโบราณเขามีเยอะ
เราก็นำมาให้ดูกันแล้วแต่ความเชื่อแล้วแต่สายมูจะชื่นชอบแล้ว
กันไปดูอุบัติเหตุหน่อยคุณชนะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นไวมากและน่าตกใจที่สุดเลยค่ะ
รถคันที่มีกล้องหน้ารถเนี่ยบันทึกเหตุการณ์ไว้ชัดเจนนะคะ
ว่ามีรถกระบะคันนึงมาจากเลนที่สวนมาสักพักหนึ่งมายังไงไม่รู้ค่ะ
เก๋งคันสีขาวเนี่ยกระเด็นกระจัดกระจายคนละทิศคนละทางเลยค่ะ
เหมือนรถกระบะเขาจะเบี่ยงมาแล้วขี่คล่อมเลนมา
ก็ได้หลักฐานนี่แหละค่ะมาพิสูจน์กันต่อไป
ดีที่รถคันนี้ไม่โดนลูกหลงไปด้วยนะ
ขอบคุณเพจตะกรวดขับรถนำข้อมูลมาให้เราดูกันด้วยนะคะ
เห็นแบบนี้ต้องระมัดระวังในการขับรถเลยล่ะค่ะ
ครับเดี๋ยวเราพักกันอีกแป๊บหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว

ตั้งแต่ปีใหม่มานะคุณชิสานะ
มีอยู่คนคนหนึ่งโอ้โห
งานแน่นงานชุกมากเลย

หมอปลาหมอปลาครับคุณผู้ชมครับ
งานชุกจริงออกไทยรัฐทีวีทุกวัน
ทุกวันแล้วก็หลายรายการด้วยวันนี้ไปไหนล่ะ

เพราะว่าหมอปลาแกได้รับแจ้งว่ามีสาวใหญ่คนหนึ่ง
โอ้โหบอกเลยว่าเหมือนเธอน่ะถูกผีเข้าอาการกรีดร้องไปมา
หมอปลาก็ต้องเดินทางไปช่วยครับ
คนนี้คือนางสุบันทินวง คือนางสุบันทินวงปานอายุห้าสิบหกปี

เธอคนนี้ส่งเสียงด้วยความเจ็บปวดแล้วก็พูดอะไรฟังไม่ค่อยรู้เรื่องครับ
เธอบอกว่าเธอโดนคุณสัยแล้วนางสุบันบอกว่าอาการมันมาประจำเลย
แต่ครั้งนี้ทำได้แค่ส่งเสียงร้องแล้วก็พูดเป็นภาษาจับใจความไม่ได้
เอาจริงมันมีอีกหลายคลิปบางคลิปเธอก็ร้องด้วยความเจ็บปวด
บอกว่าร้อนปวดแสบปวดร้อนอะไรแบบนี้ครับ

พาขึ้นรถแท็กซี่ไปที่วัดหนองเจริญธรรมหรือว่าวัดหนองเขมรนั่นแหละครับคุณผู้ชมครับ

วัดนั้นอยู่แถวตำบลหนองกระทุ่มอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม
พอไปถึงวัดแล้วยังไงคุณผู้ชมคุณดูค่ะ
กี่คนเอาไม่อยู่อะ นักข่าวไทยรัฐทีวีของเราต้องไปช่วยนะ แล้วผู้ชายทั้งนั้นนะคะ ทุกสำนักมาช่วยกันหมดเลยนะคะ

แต่คุณสุบันนี่โอ้โหดิ้นแรงมากนะคะ
งานนี้หมอปลามือปราบสัมภเวษีก็มาสิคะ

สิ่งแรกที่หมอปลาทำคือเอามือจับที่ศีรษะนี่แหละคุณผู้ชม
เดี๋ยวจะได้เห็นเป็นพิธีหรือเป็นสิ่งที่หมอปลาเขาจะเช็คดูซิว่า
มีอะไรผิดปกติไหมแต่ปรากฏว่าไม่เห็นจะมีอาการผิดปกติอะไรเลยอะ
คือถ้าหมอปลาอาการผิดปกติจะเป็นยังไงคุณชิสา
เขาจะบอกว่าไม่ไม่ไม่ไม่ผมแย่
ผมแย่ อ่า อะไรอย่างนั้นนะคุณชิสานะ
ฉันเคยเห็นแต่คุณทำดิฉันจะลองทำบ้าง
แต่ทีนี้หมอปลาบอกเฮ้ยมันไม่มีอะไรผิดปกตินี่
น่าจะเกิดจากความเครียดและทำให้คุณสุบันจินตนาการไปเองไงคะ
แต่นางสุบันปักใจเชื่อไง
หมอปลาคะดิฉันยังไงก็ต้องโดนคุณสัยแน่
หมอปลาช่วยเช็คให้ดูอีกทีเถอะค่ะ

เธอก็บอกว่ายังไม่เห็นจะดีขึ้นเลย
เนี่ยแล้วยังไงรู้ไหมไอ้ตอนที่กรีดร้องไปน่ะ
บอกว่าเห็นวิญญาณผู้ชายยืนชี้นิ้ว
แล้วก็พุ่งมาบีบหน้าอกบีบหัวใจเธออย่างแรง
แล้วพยายามจะฉีกหัวใจของเธอด้วย

และนี่คือภาพในจินตนาการของเธอว่าเธอน่ะ
รู้สึกเหมือนสัมภเวษีมากันหลายตัวมารุมทำร้ายเธอแบบนี้ครับ
น่ากลัวนะทีนี้เพื่อความสบายใจของนางสุบันเนี่ย
หมอปลาเลยมีข้อเสนอมาไงว่าถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยจะปลุกเสกน้ำมนต์ให้
เออเอาไปดูกันหน่อยนะครับในช่วงที่ปลุกเสกน้ำมนต์
คือหมอปลาตัดสินใจเลยเอางี้เดี๋ยวจะลองปลูกเสกน้ำมนต์นะ
แต่จะให้นางสุบันแช่เพื่อไล่สิ่งชั่วร้ายแต่ก่อนที่จะทำน้ำมนต์นี่
นี่หมอปลาแกแอบมาแล้วไม่ให้นางสุบันเห็น
แอบมาเปิดน้ำก๊อก ก็คือน้ำปลาปลาแถวนั้นนั่นแหละ
แล้วไม่ได้ทำพิธีอะไรหรอกเป็นน้ำธรรมดา
แต่นางสุบันไม่รู้นางสุบันไม่รู้ครับคิดว่าเป็นน้ำมนต์
เรื่องของเรื่องที่แกต้องทำแบบนี้ไม่ให้นางสุบันรู้เพราะว่าอะไร
แกจะทดสอบดูไงเพราะแกหมอปลาแกมีความเชื่อว่านางสุบันยังไง
ก็เกิดจากความเครียดไม่เกี่ยวอะไรกับคุณสัย

แต่นางสุบันตัวคนที่บอกว่าโอ๊ยไม่ไหวไม่ไหวเนี่ย

งั้นมาลองวิธีนี้ดู
เอาน้ำปลาปลาธรรมดามาให้นางสุบันแช่ดู
ดูสิว่าจะมีอาการอย่างไร
หมอปลาก็เทน้ำลงไปในโอ่งมังกรนี่นะคุณผู้ชม
แล้วก็ให้นางสุบันเนี่ยลงไปลงไปแช่ทั้งตัวค่ะ
นะคะค่อยค่อยอุ้มประคองไปแล้วก็เทราดแบบนี้

มากี่คน มากันสี่ห้า

รู้สึกตัวไหมพี่ออเมื่อกี้ ไม่รู้ ไม่รู้เรื่อง ไม่

รู้แสบร้อน รู้สึกแสบปวดแสบปวด
โอ้นี่ไง
พอโดนน้ำมนต์หลอกของหมอปลา

เนี่ยบอกว่ามากันสี่ห้าคนแล้วก็ทำให้เธอทรมาน
โอ้โหเนี่ยพูดเป็นตัวเป็นตะตัวเธอก็ยังเชื่ออย่างนั้นอยู่
โอ้โหแล้วก็นั่งพูดอยู่ในโอ่งเนี่ยด้วยความแบบว่าเหนื่อย

ทีนี้หมอปลาเนี่ยค่ะก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปดูที่บ้านดูซิ
เออตามไปดูหน่อยลูกชายของนางสุบันนี่แหละพอ
ร้องให้หมอปลาไปที่บ้านหน่อยมาหน่อย
เพื่อที่นี่จะมีสิ่งที่ไม่ดีหมอปลาจะได้ช่วยไล่ออกไปไง
หมอปลาก็บุกไปที่บ้านไปดูตรงหิ้งพระบ้าง

แต่หมอปลาบอกก็ไม่ไม่ผมไม่ไม่รู้สึกอะไรเลย
ปกติหมอปลาจะไม่ไหวไม่ไหวผมแย่
แต่มาครั้งนี้หมอปลาบอกไม่ไม่รู้สึกอะไรชิวมากเลย
ก็สรุปว่าไม่น่าจะมีพูดผีสัมภเวสีอะไรทั้งนั้น
หมอปลาบอกเชื่อเลยเกิดจากความเครียดของนางสุบัน
ก็เลยแนะนำให้ลูกชายของนางสุบันเนี่ยพาแม่ไปรักษาไปพบจิตแพทย์น่าจะดีที่สุดครับ
มันก็มีเหมือนกันนะที่หลายคนเครียดมากจนควบคุมอาการไม่อยู่แบบนี้นะคะ

อีกเรื่องหนึ่งไม่แน่ใจว่าผู้ชายคนนี้จะมีอาการทางจิตประสาทหรือเปล่า
เพราะว่าไปก่อเหตุอยู่กลางถนนหน้าเซ็นทรัลเวิลด์กลางเมืองกรุงเทพเนี่ยค่ะ
แล้วเหตุการณ์คือยังไงเขาปล่อยงูเห่านะให้มาเลื้อยกลางถนนแล้วก็เอามีดเนี่ยมากรีดคอตัวเอง
เหตุการณ์ระทึกแบบนี้ไปดูกันหน่อยค่ะ
กลางถนนราชดำริหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์แขวงลุมพินีเขตปทุมวันกรุงเทพมหานคร
คุณผู้ชมดูค่ะความความโกลาหลที่เกิดขึ้นดูสิคะ

ข้าวของกระจัดกระจายตำรวจอะไรก็มากันหมดเลย
เพราะมีผู้ชายอาการคลุ้มคลั่งค่ะ

เนี่ยไม่ใส่เสื้อเนี่ยนะคะ โอ้โห
แปลกด้วยนะคะ แล้วเขาตะโกนพูดจาอะไรฟังไม่รู้เรื่องด้วย ไม่รู้เรื่องคุณผู้ชมแล้วก็ถืออะไรมาด้วยคะสังเกตในมือมีดด้ามยาวค่ะ
แล้วก็มีพวงมาลัยขวดน้ำหวานสีแดงรูปภาพด้วยวางกระจัดกระจายเกลื่อนถนนเลยนะคะ
แล้วมองดูใกล้ถ้าสังเกตดีนะจะมีงูค่ะงูสามตัวเลื้อยไปมาอยู่แถวนั้นน่ะ

ปล่อยเต่าก็เหม็นถ้าปล่อยงูนี่น่ากลัว
เอามีดเนี่ยปาดคอกรีดแขนตัวเอง

จากนั้นก็ลงไปนอนกลิ้งเกลือกอยู่บนถนนนะคะ
ลักษณะจะหมดแรงแล้วล่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจสนลุมพินีก็รอจังหวะเข้าช่วยเหลือก่อน
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
ไปถามคนที่เห็นเหตุการณ์นะครับคุณเพียงพิษคำสิริ
อายุสี่สิบแปดปีคนที่อยู่ในเหตุการณ์นั่นแหละ
เขาบอกว่าตัวเธอกำลังจะข้ามสะพานลอยก็มองไปเห็น
คนเนี่ยนะคนนั้นน่ะอาการไม่ดีน่ะเอางูออกมาปล่อย
แล้วเอาน้ำแดงมาราดตัวเอามีดมากรีดอีกต่างหาก
โอ้โหพอเอามีดกรีดที่แขนเลือดพุ่งแล้วนะ
ก็เอา เลือดเนี่ยหรือน้ำแดงสักอย่างเนี่ยเธอว่าอย่างนั้นนะ
เอาไปรดที่หัวหรือที่ตัวของงู อุ้ย

เพราะว่าไม่ไหวแล้วเลือดไหลออกมาเยอะมาก
แล้วเจ้าหน้าที่ก็มาประถมพยาบาลเบื้องต้น

แล้วก็ เขาก็พูด
แล้วเขาก็เอาพวกพอราดเสร็จเขาก็ขวดอะ
เขาก็ทุบเขาปลาใส่ถนน ปลาใส่ถนนแล้วก็
เอาพวกมะพร้าวเอาพวกอะไรก็มาปลาใส่ถนน ครับ
เขาก็พูดพูดอะไรของเขานี่แหละเขาปล่อยงูออกมาก็เดิน
แล้วก็เอามีดที่เห็นนะ เอามีดมาเหมือนจะปาดคอตัวเอง
แต่ปาดด้านหลังมันไงมันก็ไม่เข้าอยู่แล้ว

มีข้อมูลนะบอกว่าผู้ชายคนนี้เป็นนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์
ครั้งนี้กลับมาก่อเหตุในลักษณะเดิมที่เดิมอีก
เดี๋ยวตอนนี้รอรักษาตัวก่อนตำรวจสนลุมพินีจะสืบสวนสอบสวนต่อไป
เบื้องต้นโดนไปสี่ข้อหาแล้วแล้วถามว่างูงูที่ปล่อยมานะ

กู้ภัยมาจับแล้วครับแล้วก็เอาไปยังสถานสวภาอยู่ใกล้นั่นแหละ โล่งใจ
โล่งใจไปไปดูเหตุการณ์บนท้องถนนนะครับเจ้าหน้าที่จราจร
เขากำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่จู่มอเตอร์ไซค์มาจากไหนไม่รู้
ด้านหลังชนเข้าเต็มเลยครับ
โอ้โหเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรครับ
กำลังปฏิบัติหน้าที่เห็นไหมโบกให้หยุดแล้วนะ
ทุกคันต้องหยุดเพราะว่าเดี๋ยวจะมีรถเลี้ยวมา
ยูเทิร์นลักษณะแบบนั้นอยู่อยู่มอไซค์มาจากไหนไม่รู้โอ้โห

โอ้โหหมวกกันน็อกของคุณตำรวจกระเด็นเลยครับคุณผู้ชมครับ
ก็ไม่รู้นะคะว่าตอนที่มอเตอร์ไซค์ขี่มาเนี่ย
เห็นตำรวจยืนอยู่หรือเปล่า
ก็ถือว่าชนแรงนะคุณชนจากด้านหลังไปแบบนั้นจริง
ก็เตือนภัยกันแหละคุณผู้ชมใครขับขี่มอเตอร์ไซค์ก็ดูคนด้วยแล้วกัน

ไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชบ้างคุณชนะที่นั่นเนี่ย

คล้ายอาการไม่ปกติเหมือนคนติดยา
ถือมีดพระมาไปหาเรื่องชาวบ้านนะ
แล้วก็ไปทำร้ายร่างกายผู้หญิงคนหนึ่งคุณผู้ชม
มีคนเห็นก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้ไปดูกันหน่อยค่ะ
กูนี่ปีเตอร์กระจาจำได้เลยบอกได้เลยจักไหม กูทางผมกูหน่อยเดียว ไม่รู้
เนี่ยนี่แกว่าได้ตนได้ยินอยู่นี่ว่า เนี่ยกูนี่ปีเตอร์กระจายเจ้าของบ้าน น้องยักษ์ไก่ กูนี่น้องบ้านเลย กูเจ้าตีเจ้าบ้านก็เงินตรงนี้ เออ

ไม่ไม่ไม่เรื่องนี้ต้องตึงได้

ต้นใจมีดกันใจปลากันบีบคอกูกันกะเดียวอันเอาตา
ว่ากูว่าได้แต่อย่าว่าพวกกู
หน้าเนียนแต่ล่างอย่าเบิ้ลเราโลกอ่อน
เอ๊ะฟังนะด่าด่าฉันด่าได้นะแต่อย่าพูดด่าพวกฉันนะ
นี่แล้วนอกจากนี้นะดิฉันพูดภาษากลางแล้วกันนะ
ก็คือเขาบอกว่าเขาเพิ่งมีลูกอ่อนด้วย

เนี่ยคุณผู้ชมเห็นคลิปกันชัดแต่นะคะเป็นเหตุการณ์ที่ผู้ชายรูปร่าง
ผอมคล้ายกับคนเมาอะดูจากอาการนี้แล้วอะนะ
ถือมีดพระเข้ามามาอารวาสอยู่ที่บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์เจ็ดหมู่แปดตะบนหนองหง
อำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราชครับพูดจาโวยวายคมครู
เจ้าของบ้านที่เป็นผู้หญิงที่ถ่ายคลิปเอาไว้เนี่ยนะคะ
สักพักนึง ชายคนที่แบบอ้วนหน่อยเนี่ยตามมาสมทบ

เออ ทีนี้คนที่ถ่ายคลิปเอาไว้เป็นใครเราไปถามดูนะคะ
ก็คือคุณนุชรีบุญชอบการค่ะ
เธอบอกว่าผู้ชายตัวอ้วนผอมทั้งสองคนถือมีดพระเข้ามาที่บ้านเธอ
ตอนแรกนะบีบคอเธอด้วยจะใช้มีดพระฟันเลยนะ
แล้วก็ออกมาวิ่งไปหยิบโทรศัพท์มือถือแล้วก็ถ่ายไว้เป็นหลักฐาน
ว่าทั้งสองคนบุกรุกมาและจะทำร้ายเธอครับ
แล้วเธอไปแจ้งความไว้ที่สภ.ทุ่งสงนะบอกเรื่องนี้ยอมไม่ได้
ยอมไม่ได้ เออยอมไม่ได้ยังไงล่ะคะมาข่มขู่กันแบบนี้
แล้วผู้ชายที่เห็นในคลิปนี้นะคะก็คือ
เป็นผู้ชายอายุสักประมาณสามสิบถึงสามสิบห้าปี
บอกว่าไม่รู้ว่าทั้งสองเนี่ยติดยาเสพติด
หรือว่าป่วยมีอาการทางจิตหรือเปล่า
แต่ทั้งสองเนี่ยเพิ่งจะมาเช่าบ้านอยู่ในหมู่บ้าน
แถวนั้นประมาณสักสองเดือนเองนะคะ

มาแล้วก็มาสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน
เดินถือมีดพระอารวาสไปตามท้องถนน
แล้วก็ไปตามบ้านของชาวบ้านต่างเนี่ย
มีคนเคยแจ้งให้หน่วยงานมาตรวจสอบแล้ว

ไม่รู้ว่าไม่มีอะเขาบอกไม่มีหน่วยงานไหนมาเลยอะ

เป็นคลิปเป็นข่าวแบบนี้วิงวอนแล้วกัน
เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับที่อยู่ในพื้นที่นะ

จะได้ไม่เกิดเหตุการณ์รุนแรงไปมากกว่านี้ จริง
อย่างน้อยเจ้าหน้าที่ตำรวจลงไปคนพวกนี้เขาจะได้เกรงกลัวบ้าง
ค่ะอย่างน้อยก็ให้รู้ว่ามีตำรวจคอยดูอยู่

มีคนคนหนึ่งโอ้ยนั่งสด
ซดเครื่องดื่มเหลืองมีฟอง
หมายถึงเก๊กหวย โอ้เบียร์นี่แหละครับ
พักคึ้มอกคึ้มใจเปิดเพลงเสียงดัง
ชาวบ้านตะโกนด่าดังอย่างนี้ไม่ดี
แต่พอโดนด่าปั๊บก็เลยด่าคืนแบบไม่โกงเขาว่าอย่างนั้นโวยวายเอางี้ไปลองดูคลิปนี้ดูครับ
ไม่ต้องไปขึ้นศาลหรอกครับเสียเวลา
โอ้โหเรื่องแค่นี้เองเอางี้ค่อยพูดค่อยเจรจา

ที่บ้านพักในซอยวังว่าสามตะบนเขาท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาท ทางตำรวจ
ลงพื้นที่เลยต้องเข้าไปพูดคุยทำความเข้าใจกับสาวคนนี้
เขาบอกว่าเป็นสาวธอมนะวัยยี่สิบสองปี
เธอบอกเธอไม่พอใจเพื่อนบ้านเอามาด่าหนูทำไมอะ
อ้างว่าถูกเพื่อนบ้านตะโกนด่าแล้วก็ด่าถึงคุณแม่

ยอมไม่ได้เออแต่สิ่งที่เธอยอมก็คือ
ยอมรับว่าตัวเองดื่มเบียร์มาแล้วสองวัน
เอาสองวันเลยเหรอ วันละสองสามขวดคุณชนะ

ก็อยากจะกินหน่อยมันเป็นช่วงเทศกาล
ว่าเปิดดังจริงเปิดแบบเปิดสุดวอลลุ่มอะ

เอาอย่างนี้คุณตำรวจเข้ามาพูดคุยแบบดีนะ

สาวคนนี้ก็ตั้งใจฟังอย่างดีแล้วมีทีท่าอ่อนลง
ไม่เสียงแข็งแล้วไม่เสียงแข็งแล้ว
แล้วเธอบอกว่าดื่มเบียร์ขวดนี้ขวดที่สองเอง

เพราะว่าวันต่อมาเนี่ยเดี๋ยวต้องไปทำงาน
ก็คือวันนี้ ว่า สัญญากับคุณตำรวจด้วยนะ

เอางี้ละกันไปลองฟังตอนเธอเนี่ยนั่งฟังคำแนะนำจากคุณตำรวจครับ

จริงครับ อันนี้ผมเปิดเพลงเสียงดังจริง แต่ว่าผมเปิดเพลงเสียงดัง
เห็นบ้านอื่นก็เปิดเสียงดังเต็มเลยบางทีอะ
ถ้าบ้านคนอื่นเปิดผมก็จะไม่เปิดแต่ว่าอันนี้มันไม่มีใครเปิดผมเลยเปิด
และเป็นกลางวันด้วย ใช่ อืม ยอมรับว่าดัง
ใช่ยอมรับว่าดัง เปิดสุดเลยผมเปิดสุดเลย

ก็สองขวดเองอันนี้ขวดที่สอง ดูครับ

ดึกผมไม่ไม่กินแล้วเพราะว่าพรุ่งนี้ผมต้องทำ
แฮตทริกแล้ว

อย่าให้ต้องมาอีกนะ เออถ้ามาอีกคราวนี้ไม่ได้นอนบ้านแล้ว อาจจะได้ไปพักผ่อนที่อื่นชั่วคราว
ก็ค่อยพูดค่อยเจรจาถ้อยทีถ้อยอาศัยจะดีกว่าครับ แต่ก็ดีนะที่เธอก็ยอมรับแล้วก็มีท่าทีที่อ่อนลงนะคะ
อะคุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้หน่อยเป็นเรื่องที่ผู้ชายคนนี้บอกทำไมถึงทำกับผมได้ เออ
คือมีคนคนนึงเนี่ยเขามาขอยืมเงินครับก็ขอยืมแล้วผู้ชายคนนี้เขาก็ไม่ให้ยืมไง
ก็ไม่ผิดถูกไหมแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเขาเนี่ยนะถูกด่าแล้วแถมจะโดนทำร้ายอีกต่างหากค่ะ คือตอนนี้ผม ผมไม่แน่ใจว่ามันมีเท่าไหร่แต่ว่า คือมันเท่าไหร่อะครับ มันไม่ได้เป็นพันค่ะคือ ที่เรานั่งไปแล้วเราพูดตรง
ได้ไหม ประมาณสองร้อยนิด ๆถือว่าพี่ยืมเธอ อะ อายทำไมคนเยอะแยะไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องอายค่ะ ถือว่า ครับ สองร้อย อืม
ยืมคุณได้ไหม พี่ยืมเงินผม เพื่อจะกลับ ใช่ค่ะ ใช่ขี้เกียจพูดวกไปวนมา ไม่แล้วผมถามว่าคือแล้วพี่ไม่ได้โทรหาเพื่อนเหรอครับ หรือว่า โทรไปเขาก็มาไม่ได้แล้วค่ะ เพราะรถตู้ตรงนี้มา

พี่ใช้คืนคุณอย่างแน่นอนแล้วคุณเอาเบอร์พี่ไว้

แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ คือถือว่าพี่ยืมน้องได้ไหมสักสี่สิบบาท ไม่เป็นไรดีกว่าครับ
จริงนะครับ อุ้ย เราต้องดูดเสียงเอาไว้นะตอนแรกจะยืมสองร้อย น้องเขาไม่ให้อะงั้นขอสี่สิบ สี่สิบก็ไม่ให้ พูด พูดเลยบอก โอ้โฮ ค่ะอา เออ สุดท้าย
แปลเป็นไทยก็คงรู้นะเป็นคำด่านั่นแหละคุณผู้ชมคือคู่กรณีคู่สนทนานี้คือผู้ชายคนหนึ่งที่เขาถ่ายคลิปกับน่าจะเป็น
ฟังจากเสียงแล้วเนี่ยนะคะคือเขาบอกว่าเขาจะขอยืมเงินกลับชนบุรี
จะขึ้นรถตู้กลับนะคะซึ่งจุดที่เกิดเหตุเนี่ย

คนที่เขาเดือดร้อนก็คือคุณบัวนะคะเขาเป็นเจ้าของคลิปนำมาแชร์เตือนภัยนี่แหละ
เขาก็เตือนเหมือนกับว่ามิจฉาชีพเดี๋ยวนี้มาในรูปแบบเหมือนกับคนที่สิ้นหวัง
คนที่น่าสงสารมาขอยืมเงินบอกจะเป็นค่ารถกลับบ้านอะไรยังไงอย่างนั้น
นะคะแต่พอไม่ให้โดนด่าคุณ ก็อย่างที่เห็นอย่างที่ได้ยินนั่นแหละ
คุณผู้ชมครับคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปปรากฏว่าชาวเน็ตหลายคนบอกว่า
เสียงคุ้นเคยเจอคนแบบนี้จำเสียงได้
ก็จะมาก่อเหตุแถวรัชดาทั้งรถไฟใต้ดินแล้วก็ตามป้ายรถเมย์หลอกขอเงินค่ารถกลับพัทยา
มุกเดิมแบบเดิมบางคนบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่แค่แถวรัชดานะ แถวไหน

ว่าที่คนเยอะมักจะไปกัน
เพราะฉะนั้นดูคลิปนี้ก็เตือนภัยกันแล้วกันนะคุณระมัดระวังตัวเองให้ดีเดี๋ยวจะโดนมิจฉาชีพแบบนี้นะคะ
ใช่ครับใครมาขอยืมเงินก็เป็นไม่ได้อย่าไปให้คือการไม่มีหนี้เป็นลาภอันประเสริฐ อร่อย

อร่อยกินกับข้าวเหนียวจะบ้าแล้วคนละลาบกัน
คุณผู้ชมฮะรถจอดอยู่ดีก็เกิดอุบัติเหตุได้แบบนี้ครับ
แต่โดนชนแล้วก็โดนรถบรรทุกเกี่ยวลากไปสักไกลเลยนะคะ
โอ้โหแล้วคุณดูค่ะมันจะเสียหายขนาดไหน
คือมันน่าแปลกตรงที่ว่าชนแล้วก็ไหลยาวไหลยาวแบบนี้
สรุปครับกลายเป็นว่ารถบรรทุกคันนี้มันไหลมาเองมันมาจากที่สูงไงครับ
ถนนเนี่ยมันไม่ใช่ลาบไงมันเอียงก็เลยไหลมาแบบนี้คือลักษณะเหมือนคนขับเขาลืมล็อกเกียร์เกียร์มือละมั้ง
เรื่องนี้ครับก็เลยเอามาให้ดูกันเพื่อฝากเตือนกันจริง

ไหลมาแบบนี้โอ้โหความเสียหายอย่างที่เห็นนะฮะ
ทั้งรถทั้งบ้านแถวนั้นโดนชนไปหมดเลยครับ
เพราะฉะนั้นนะจอดรถทุกครั้งเช็คให้ดี
นะฮะดึงเบรกมือหรือยังหรือเช็คความเรียบร้อย
ต่างให้ดีด้วยป้องกันอุบัติเหตุนะคะ

ไปต่ออีกเรื่องหนึ่งนะครับ

แต่ถ้ามาเจอรถกระบะขับสายไปสายมาแบบนี้

ตีอย่าไปใกล้ตกไปแล้ว

สุดท้ายก็เซตกท้องร่องจนได้แล้วฮะ

แต่ขับเอียงไปเอียงมาไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ
สุดท้ายลงข้างทางไปแบบนี้

ทางเลือกดีแบบนี้ต้องขอบคุณอามาโดด้วยค่ะ
ขนาดยังไม่ได้กินนะแค่เห็นก็ยิ้มแล้วมีความสุข
คุณผู้ชมครับอย่าลืมนะส่งข้อความกันมาแล้ว

ห้านาฬิกาสามสิบนาทีมาติดตามพวกเรากับคู่กัดสะบัดข่าวนะครับ
ลากันไปด้วยศึกชิงแก้วมังกร

รายการต่อไปข่าวเย็นไทยรัฐลาไปแล้วสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหศึกนี้ยิ่งใหญ่นัก